นี่ก็ยังอยู่ในน้ำค่ะมันเป็นคลองส่งน้ำหน้าฝ่ายน้ำล้น
เด็กมากันแปดคนเขาก็ไปกระโดดน้ำตุ้มเล่นน้ำกัน
เพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเอ้ยเนี่ยเหยียบหัวใครก็ไม่รู้ในน้ำ
ไม่มีใครเชื่อคิดว่าเฮ้ยแซวดีตลกดี
ไปมาคุณผู้ชมรู้ไหมนั่นเป็นศพศพหนึ่ง
เพราะว่าอะไรคือร่างมันผลุดขึ้นมาเลยหลังจากที่น้องเขาไปโดนนะคะ
แล้วก็กลายเป็นว่าเด็กแปดคนก็กระเจิงกันไปหมดเลย
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุตรงนี้นะโอ้โหเดี๋ยวต้องมาดูค่ะ
เพราะว่าเขาว่ากันว่าฝ่ายน้ำล้นตรงนี้กลืนชีวิตคนมา
นับไม่ถ้วนเห็นที่เซ็นเซอร์ที่เบลออยู่ตรงนั้นไหม
ได้รับแจ้งเหตุค่ะว่ามีคนพบศพและตำรวจสพบ้านหมี่
หมอแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างอริโยบ้านหมี่ไปถึงจุดตรงนี้
เห็นน้ำที่มันไหลอยู่เนี่ยเป็นคลองส่งน้ำหน้าฝ่ายน้ำล้น กระเบากักค่ะ
ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีแล้วโคนต้นไม้ ไปตรวจสอบดูนะ
นี่ตรงโคนต้นไม้เจอรองเท้าแตะเห็นไหมคะที่วางอยู่
มีมีดมีถุงย่ามแล้วอันนี้คือริมฝั่ง
แต่ตรงกลางคลองเมื่อกี้ที่เบลออยู่นั้นน่ะศีรษะคนลอยอยู่อะค่ะ
กู้ภัยนะต้องเอาร่างขึ้นมาบนฝั่งให้แพทย์ได้ชนะสูตรพลิกศพ
คนตายเนี่ยคือนายสมพงศ์โคมแก้วอายุห้าสิบห้าปี
ไม่ได้มีบาดแผลไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้าย
อันนี้ตอนที่กู้ภัยไปนำร่างกลับเข้ามาในฝั่งนะคะ
น่าจะเสียชีวิตมา เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดเลยค่ะที่โรงพยาบาลบ้านหมี่
แล้วก็ถามแม่ค้าที่เขาอยู่ในหมู่บ้าน
แม่ค้าเล่าให้ฟังว่าไอ้เมื่อวานนี้เจ็ดโมงเช้าน่ะ
ตัวของนายสมพงศ์น่ะมาขอเซ็นเหล้าไปขวดนึง
คือแปะไว้ก่อนยังไม่จ่ายตังค์เอาเหล้าไป
แล้วก็บอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวตอนค่ำเดี๋ยวเอาตังค์มาจ่ายนะ
ทางแม่ค้าเจ้าของร้านชำเขาก็บอกเออได้ไม่เป็นไร
มันคือคนรู้จักกันเองไงมันคนรู้จักกันอยู่แล้ว
แล้วมารู้ข่าวอ้าวจมน้ำตายแล้ว
ซึ่งอันนี้มันก็ไปสอดคล้องกับคำให้การของญาตินะ
ญาติบอกว่าสมพงศ์ออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้า
จะมาหาปลาที่คลองส่งน้ำหน้าฝ่ายน้ำล้นนี่แหละ
เพราะว่าตรงนี้น้ำมันลึกปลามันชุก
แล้วตัวนายสมพงศ์เองเขาชอบออกหาปลา
ได้ปลามาเอาไปกินบ้างเอาไปขายให้กับชาวบ้านบ้าง
อันนี้คือฝั่งแม่ค้าร้านของชำเขาให้ข้อมูลแบบนี้

คือแก๊งเด็กเจ็ดแปดคนที่ไปโดดเล่นน้ำอยู่ตรงคลองส่งน้ำเนี่ย

น้องคนนี้นะเป็นคนที่จับหัวของศพนี่เลย
เล่าให้กับนักข่าวฟังก็ตื่นเต้นเลยนะพี่
ผมมากับเพื่อนอีกเจ็ดคนผมมาเล่นน้ำที่ฝ่ายตรงนี้
เพื่อนผมมันกระโดดน้ำแล้วมันก็ตะโกนบอก

ซึ่งตรงนั้นมันมีเครื่องสูบน้ำจมอยู่เครื่องหนึ่ง

เอ้ยเองอย่ามาแกล้งดิตลกแล้วเนี่ยมาแกล้งให้ตกใจหรือเปล่า
ทีนี้ตัวของน้องคนนี้เขาไม่เชื่อไง
ไม่เชื่อว่าแบบเพื่อนพูดจริงเขาก็ลองดำลงไปดู
พอดำลงไปดูมือน่ะไปโดนหัวของศพ
แล้วศพก็พลวดขึ้นเหนือน้ำเลยค่ะ
ทีนี้แตกตื่นกันหมดเลยค่ะคุณผู้ชมตะเกียกตะกาย

วิ่งขึ้นตลิ่งกลับบ้านขวัญกระเจิงเลย
กลัวไหมอะน้องก็ต้องกลัวสิครับพี่

เออฟังแล้วก็ขนลุกเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกแล้วนะ
เออบอกว่าตรงนี้คือกลืนชีวิตคนมาเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
แล้วก็เป็นแบบนี้แทบทุกปีเลยนะกลางคืนนะคุณขวัญคุณก๊อฟน่ากลัวมาก
แน่นอนสิดูสิ เออแล้วนี่ก็ต้องไปดูไงว่าเอ๊ะนายสมพงศ์คนตายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
หรือว่าเขาอาจจะดื่มเหล้าแล้วลงไปในคลองไม่มีชูชีพด้วยเอาเป็นตะคริว
ไม่มีใครเห็นจมน้ำเสียชีวิตหรือเปล่าอันนี้เขาก็ชนะสูตรอยู่นะคะครับ
กลัวมากโดยเฉพาะเด็กๆต้องระวังนิดนึงนะคะจะมาเล่นน้ำกันตามลำพังนะคะ